ไฟเซอร์มาแล้วจ้า อันนี้ซื้อด้วยนะ โอ้ดีใจมาก
อันนี้ซื้อไม่ได้รับบริจาคมาสองล้านโดสแรกนะครับ
เที่ยวบิน สาม แอล สามห้าศูนย์ นะครับนำวัคซีนไฟเซอร์ สอง ล้านโดสแรกนะครับ
มาถึงท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิเมื่อสักตีสี่ครึ่งของเมื่อวานนี้ได้ครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็
ผู้บริหารกระทรวงนะครับไปรับมอบเมื่อช่วงแปดโมงเช้าของเมื่อวานนี้
วัคซีนไฟเซอร์ สอง ล้านโดสนี้นะครับ เป็นล็อตแรกในจำนวน สามสิบ ล้านโดสนะ
ที่ทางการไทยสั่งซื้อโดยมีกำหนดส่งมอบในเดือนตุลาคมอีกหกล้านโดสนะครับ
แล้วก็จะทยอยส่งมอบจนครบภายในสิ้นปีนี้
เป้าหมายที่จะฉีดเป็นลำดับแรกคือใครคือ คนที่ช่วงอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะครับ
มีอยู่ประมาณสักห้าล้านคนได้ใช้วัคซีนทั้งหมดสิบล้านโดสนะครับ
ที่เหลือจะกระจายฉีดให้ประชาชนทั่วไปตามสูตรของคณะอนุกรรมการด้านการเสริมภูมิคุ้มกัน
สำหรับวัคซีนล็อตแรกนี้นะครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็คณะกรรมการอาหารและยานะครับ
จะตรวจรับแล้วก็เขาจะมีการทดลองนะฮะคุณภาพของวัคซีนก่อน
แล้วก็จะรีบกระจายไปเลยไปยังพื้นที่เป้าหมายทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็จะเริ่มฉีดให้ได้เร็วที่สุดในสัปดาห์หน้าเลย
เอาล่ะมาดูยอดการฉีดวัคซีนจากแอปหมอพร้อมกันหน่อย
น่าชื่นใจเมื่อวานนี้ก็ได้เจ็ดแสนกว่าพี่ต้น
ใช่ครับ อ่าเจ็ดแสนกว่านะฮะแล้วก็เข็มแรกก็นะครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายเข็มที่สองนะครับ
รายและเข็มที่สี่ ยี่สิบ รายครับ
ยอดรวมตอนนี้ฉีดไปแล้ว ห้าสิบสามล้านแปดหมื่นแปดร้อยแปดสิบเอ็ด รายครับ

เป้าหมายร้อยล้านโดสก็รออีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะ

ตัวเลขของผู้ที่มีการได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ย

ถ้าได้ตามเป้าลุงตู่ก็โล่งอกได้นะฮะ